ว่ากันด้วยเรื่องของการไปล่าสัตว์ป่าในเขตป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
ของนายเปรมชัยกรณสูตรเจ้าของอิตาเลียนไทยกับพวกนะฮะ
รวมแล้วก็สี่คนก็ต่อกันเลยก็แล้วกันนะครับ
วันนี้เนี่ยมีความคิดเห็นแล้วก็ท่าทีออกมาเยอะนะครับ
เอาเรื่องกรณีของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในพื้นที่ ค่ะ
แล้วไปอำนวยความสะดวกไปอนุญาตให้นายเปรมชัยกับพวกเข้าไป
โดยไม่เก็บค่าธรรมเนียมตกลงผิดหรือไม่ผิดอย่างไร
ค่ะรวมแล้วหนึ่งร้อยสิบบาทค่าเข้าคนละยี่สิบค่ายานพาหนะอีก
มันไม่ได้แพงเลยนะฮะแต่ปัญหาก็คือว่า

หรือมีใครสั่งมาจะต้องไปดูแลเขาอะไรยังไงจนนำไปสู่การที่เขาลุกล้ำเข้าไปในเขตที่
ห้ามไม่ให้เข้าแล้วไปล่าสัตว์ป่าไปยิงสัตว์ป่าตายนะครับ ค่ะ
พลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ดูแลคดีนี้นะครับบอกว่าได้สอบปากคำนายวิเชียนชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
และเจ้าหน้าที่ป่าไม้ชุดจับกลุ่มนายเปรมชัยกรณสูตรกับพวกแล้ว
นายวิเชียนให้การว่าไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมเข้าพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
กับผู้ต้องหาทั้งสี่คนแล้วก็ค่าพานะในการนำเข้าไปจริง
สี่คนก็รวมเป็นเงินหนึ่งร้อยสิบบาท แต่ท่านศิวราก็บอกว่าขอแก้ข่าวหน่อย
คุณเขียนมาสอนที่บอกว่าตำรวจจะแจ้งข้อหากับนายวิเชียน
ฐานที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องไปยกเว้นค่าธรรมเนียมให้เขา
ไม่ชอบเลยอันนี้ไม่จริงค่ะเพราะเรื่องนี้ทางตำรวจจะให้ทางกรมอุทยานพิจารณา
ว่าตกลงผิดหรือไม่ผิดหรือต้องเอาโทษอะไรยังไงหรือไม่
เพื่อศึกษาวิจัยนะครับ
ก็ต้องสอบให้กรมอุทยานเขาสอบไปให้ชัดเจนนะครับ

ก็อย่างที่ผมเรียนไงฮะเขาทำได้สองอย่าง
คือหนึ่งงดเว้นก็ได้
แต่ก็ต้องมีการอนุญาตก่อนที่จะเข้า
เก็บค่าธรรมเนียมแล้วก็ให้เข้าไปเลย
ค่ะก็เป็นอำนาจของผู้อนุญาต
กรณีสามารถงดเว้นการเสียค่าธรรมเนียมในการเข้าพื้นที่ป่าได้นะคะ

ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ว่าเข้าไปเพื่ออะไร
ใช่เพราะว่าวันนี้ทางกระทรวงทรัพยากร
โศกของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ก็บอกเหมือนกัน

มันมีระเบียบของคำสั่งกรมอุทยานแห่งชาติตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าแล้ว

ในการอนุญาตให้บุคคลเข้าไปใช้สถานที่ที่พักบ้านพักอะไรพวกนี้

แต่ก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนไง

แต่กรณีนี้คือยังไม่ได้รับอนุญาตด้วย

ถูกต้องแถมเข้าไปแล้วยังแตกแถวอีก

คือเรื่องที่ไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมเนี่ย
ได้รับการเปิดเผยมาในรายการชูวิตตีแสกหน้าช่วงของไทยรัฐนิวโชว์เมื่อวานนี้นี่แหละ

อีกหลายๆพื้นที่อ่า
อำนวยการชื่อกาญจนาโทรมาฝากกับหัวหน้าวิเชียนไว้
ว่าจะมีคณะของนายเปรมชัยเข้ามา

คำว่าฝากเนี่ยดูแลใช่ไหมครับ
ก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทาง
เช่นการพอเข้ามาถึงพื้นที่ทุ่งใหญ่
ข้อมูลว่าตรงแหล่งท่องเที่ยวอยู่ตรงไหน
เส้นทางการเดินทางต้องเป็นระยะทางเท่าไหร่

ที่ที่ทางราชการจะพึงให้กับประชาชน

ผมไม่ทราบแต่ว่าในช่วงที่ผมมาอยู่เกือบปีนึงเนี่ย

ไม่เสียร้อยสิบบาทนะแล้วก็เข้าไป

ครับ ขอให้ มาที่ผมดีกว่านะครับ
ผมขอเป็นคนที่รับผิดเองว่า

การเข้ามาศึกษาธรรมชาติที่ทุ่งใหญ่เนี่ย
ถ้าเข้ามาในเส้นทางที่กรมอุทยานเนี่ย

เพียงแต่ว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณต้องเข้ามาเพื่อศึกษาธรรมชาติ

ไม่ใช่ว่ามาแล้วคุณต้องไปยิงสัตว์ป่ามา

เป็นสิ่งที่มันผิดวัตถุประสงค์ของการอนุญาตให้เข้ามาเที่ยว
คือวันนี้ก็มีการเปิดเผยเผยแพร่บันทึกข้อความของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
เรสวนด้านตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรี
เรื่องการขออนุญาตเข้าพื้นที่ของกลุ่มของนายเปรมชัยนะคุณเขียนมาสอน

อันนี้จะระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับ

เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ได้รับการประสานทางโทรศัพท์
จากผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
แจ้งว่าคณะของนายเปรมชัยมีความประสงค์เข้ามาศึกษาธรรมชาติ
เส้นทางที่หน่วยที่คลองมหาราช
และเส้นทางเสน่พ่องเกาะสเติง

ก็เลยเห็นควรให้อนุญาตคณะดังกล่าวเข้าไปทำกิจกรรม
คุณวิเชียนก็แจ้งลูกน้องเอาไว้

แต่พอได้รับแจ้งว่าเข้าไปแล้ว
แตกออกไปในจุดที่เขาไม่ได้ให้ไป

แล้วก็เป็นคดีอย่างที่ท่านทราบนะฮะ
สรุปแล้วทางกรมอุทยานบอกว่า

สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าก็สามารถ

แต่ทีนี้คือเรื่องแบบนี้

ก็แล้วแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหรือว่าลูกน้องอะอ่า

เดี๋ยวจะมีคณะนี้มานะช่วยดูแลหน่อย

ที่แบบสวัสดีครับเดี๋ยวผมช่วยอำนวยความสะดวกให้
แต่ว่าท่านครับขอเก็บค่าธรรมเนียมเข้าค่าผ่านประตูก่อนครับ
คือขอเก็บไปปุ๊บทำงานตามหน้าที่ก็จริง

หัวหน้าหัวหน้าโทรมาว่าอีกว่าไปเก็บเขาทำไมอย่างนี้
ค่ะก็เหมือนที่คุณชูวิทย์พูดเมื่อสักครู่ล่ะค่ะ
ฝากมานายเนี่ยคือใครแล้วฝากมาได้ยังไง

ซึ่งหัวหน้าของหัวหน้าวิเชียนอีกทีก็น้ำตาไหลให้สัมภาษณ์วันนี้

และวันนี้หัวหน้าวิเชียนก็ได้แจ้งความ
ร้องทุกข์กล่าวโทษนายเปรมชัยและพวกทั้งสี่คนในข้อหา
พยายามติดสินบนเจ้าพนักงานด้วย
เพราะในระหว่างที่ไปจับกลุ่มแล้วก่อนจะนำออกมาส่งให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ย
มีการพยายามที่จะติดสินบนเจ้าพนักงานที่ทำหน้าที่ณขณะนั้น
ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูมุมมองเกี่ยวกับการพิสูจน์หลักฐาน
เรื่องของนิติวิทยาศาสตร์ในการไปตรวจพิสูจน์ในจุดที่เกิดเหตุนะคะ
พลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวแท้รัฐทีวีของเราค่ะว่า
ได้มีการประสานให้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานจากทางส่วนกลาง
ลงพื้นที่ไปตรวจจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะคะเพราะว่ามีเครื่องมือที่ทันสมัยกว่า
ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหายังคงปฏิเสธอยู่ทุกข้อกล่าวหา
พลตำรวจเอกจรัมพรบอกว่ามันไม่เป็นผลดีต่อตัวผู้ต้องหาเองค่ะ
เพราะเจ้าหน้าที่ที่เขาจับกลุ่มเขามีพยานหลักฐานชัดเจน
มีวัตถุพยานที่ได้จากการตรวจค้นและจากพฤติการของผู้ต้องหา
ที่มีลักษณะของการวางแผนมาเป็นอย่างดีแต่ละคนมีหน้าที่ชัดเจน
ไม่มีการนำเนื้อสัตว์ที่ใช้ประกอบอาหารเข้าไปมีแต่เครื่องปรุงเนี่ย
สิ่งต่างเหล่านี้จากประสบการณ์ที่พลตำรวจเอกจรัมพรเขาทำคดีมา
เขาบอกว่าแนะนำผู้ต้องหาทั้งสี่คนว่ายอมรับสารภาพไปเถอะค่ะ
โทษหนักจะได้เป็นเบาและหลังจากสู้คดีแล้วเนี่ย
เปรมชัยก็ควรจะกลับตัวมาช่วยเหลือสัตว์ป่าด้วย
ก็นำความรู้นำศักยภาพที่มีเนี่ยมาช่วยเหลือดีไหมเช่นมาทำถนนไหมทำสะพานทำอุโมงค์ให้สัตว์ป่าไหมก็น่าจะเป็นประโยชน์
ตำรวจเลยคุณผู้ชมค่ะตำรวจพิสูจน์หลักฐานเขาก็ลงพื้นที่ไปรอบ๒
ไปอีกรอบหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้ไปเมื่อเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครั้งนี้ไปอีกรอบหนึ่ง
พันธุ์ตำรวจเอกสมหมายโชติกะนาวินนักวิทยาศาสตร์สัญญบัตรสี่กลุ่มงานเคมีฟิสิกส์
ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเจ็ดรักษาราชการแทนนักวิทยาศาสตร์จังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจากตำรวจภูทรภาคเจ็ดนครปฐม
สัตวแพทย์สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่ง
นี่แหละค่ะเขาลงพื้นที่ไปอีกรอบหนึ่งเป็นรอบ๒
ครั้งนี้เนี่ยตรวจอยู่สี่ชั่วโมงนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
ตรวจซากสัตว์ที่ถูกล่าอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะก็มีซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
คือซากเสือดำถูกชำแหละหนึ่งตัว
ซากหนังเสือดำกระโหลกเสือดำ
เนื้อเสือดำปรุงสุก ซากไก่ฟ้าหลังเทา ครับ
ซากเนื้อเก้งเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบร่องรอยกระสุนบนหนังนะคะ
แล้วก็ร่องรอยกระสุนที่กระโหลกของเสือดำ
เขาวัดขนาดหนังเลยแล้วก็มาดูร่องรอยกระสุนเลยค่ะ
เขาโกนขนเสือดำรอบที่เป็นร่องรอยกระสุนนะคะคุณภาคภูมิ
เขาก็ตรวจสอบอย่างละเอียดว่าช่องทางมันเข้าทางไหน
องศายังไงนะคะครับมีรูกระสุนแปดรูค่ะคุณผู้ชม
แล้วเขาก็จำลองวิถีกระสุนให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะคะ
สรุปแล้วคือแปดรูนะคะเมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าห้ารู
เพราะว่าข่าวเดิมที่เจ้าหน้าที่บอกก็คือห้ารู
ล่าสุดล่าสุดวันนี้แปดรูแล้วค่ะ ครับ
ผู้สื่อข่าวก็ร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะคะ
การตรวจร่องรอยกระสุนที่ไก่ฟ้าหลังเทา
ไก่ฟ้าหลังเทาเนี่ยมีรอยกระสุนสิบสองรู

เจอลูกปลายเข้าไปสิโอ้โหตัวแค่นี้โดนไปสิบสองรู
เจ้าหน้าที่ก็ใช้ไม้เหมือนไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ
เสียบไปตรงรูกระสุนมีอยู่ที่น่องซ้ายสามรู
คอหนึ่งรูลำตัวด้านขวาแปดรู
ลำตัวด้านซ้ายกับปีกหายไปนะคะ
วิถีกระสุนส่วนใหญ่จะกดลงด้านหลังไปด้านหน้า
เป็นกระสุนชนิดไหนเจ้าหน้าที่ยังไม่บอก
พันธุ์ตำรวจเอกสมหมายบอกว่าการตรวจครั้งนี้เนี่ย

แต่ต้องรอสรุปผลในที่ประชุมว่ายังขาดเหลืออะไรอีกหรือเปล่านะคะ
คือตรวจเพิ่มเติมก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาจากเมื่อวานนี้
ทีนี้เนี่ยส่วนกระแสข่าวที่บอกว่า
นายเปรมชัยโอ้ยหนีไปแล้วไปพม่าแล้วเนี่ยค่ะ
ทางด้านของพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยตรวจสอบด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศแล้ว
ไม่พบว่านายเปรมชัยเดินทางออกนอกประเทศ
ถ้าเจอก็จะแจ้งไปยังพนักงานสอบสวนค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ทำได้แค่ขึ้นบัญชีเฝ้าระวัง
แต่ไม่มีอำนาจกักขังได้เพราะนายเปรมชัยได้รับการประกันตัวออกไปโดยสารไม่ได้มีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศ ครับ
ดังนั้นจะไปกักขังเขาไว้เนี่ยไม่ได้แต่ถ้าเจอก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
เขาก็ไปตรวจสอบประวัติการเดินทางออกนอกประเทศของนายเปรมชัย
เบื้องต้นเนี่ยเจอแต่การเดินทางเข้า ยังไม่มีเดินทางออกอืม
เข้ามาเมืองไทยล่าสุดเนี่ยมาที่สนามบินสุวรรณภูมิช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ครับ
เป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ด้วยนะเขาก็มีธุรกธุรกิจอยู่ต่างประเทศเยอะแยะนะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ศาลไม่ได้ไม่ได้ห้ามที่จะออกไปนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวด้านคดีความวันนี้ทาง ผู้บังคับการตำรวจปราบรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
วันนี้ก็ได้เรียกพยานที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือนางกาญจนานิตยะผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับ
นางกาญจนานี่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการอนุเคราะห์ให้นายเปรมชัยกับพวก เข้าไปในพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ
โดยบอกว่าตำรวจก็สอบปากคำเรื่องของลำดับช่วงเวลาการโทรศัพท์ประสานกันการเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะครับ
แล้วก็การอนุญาตให้อยู่ในจุดต่างนะครับ
ขณะที่นายวิเชียนชินวงศ์ หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก
วันนี้ก็มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมเหมือนกัน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ให้ไปแล้วนะครับ
ก็เป็นประเด็นที่เจ้าหน้าที่ต้องการทราบเพิ่มนะฮะก็เลยให้มาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็พยายามสอบถามประเด็นเรื่องการช่วยเหลือนายเปรมชัยในการทำหนังสือเรื่องขออนุญาตเข้าพื้นที่เขตป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ
แต่ว่า หัวหน้าวิเชียรไม่ได้ตอบคำถามเรื่องนี้นะครับบอกว่าเรื่องนี้อยู่ที่ตำรวจแล้วนะฮะมันอยู่ในสำนวนคดีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ก็พนักงานสอบสวน ก็จะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนแหละครับมาสอบปากคำนะฮะวันนี้ก็สอบไปนานอยู่สองชั่วโมงกว่านะฮะ อืมค่ะ